ตอนนี้สามีเป็นยังไงครอบครัวได้ดูละคร

คุณไอ้อ้ำเป็นอะไรเข้าโรงพยาบาลกินอาหารเป็นพิษเหรอ?

นางออกจากโรงพยาบาลมาถึงจะออก ก็เห็นทุกคนมาส่งดอกไม้ไปเต็ม

นางก็เหมือนแบบว่าเป็นเหมือนเป็นผื่นแดงขึ้น

คุณไอ้อ้ำก็วันนั้นคืออยู่ดีเป็นอะไร
คือเหมือนแพ้อาหารเป็นพิษหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้เห็นแบบ

เฝ้าอ้ำพัชราภาที่โรงพยาบาลด้วยนะ

ปกติเพื่อนจะเป็นคนแข็งแรงแต่เวลาไม่สบายก็
ก็จะดูเหนื่อยตอนแรกก็คิด
ว่าแพ้ยาแต่อีกวันหนึ่งหมอวินิจฉัยแล้ว

ก็เลยพูดไม่ได้อย่างเต็มปากว่านางเป็นอะไร

มีคนพิเศษไปเฝ้าตรงเตียงไหม

ตอบไม่ได้สิอ้ำตบปากเลยถ้าตอบเนี่ย

อ้ำคุณยายหนิงก็เลยตอบว่าเราไม่ทราบเลย

นิงก็เลยตอบเราไม่ทราบเลย

แต่อีกวันหนึ่งหนิงออกมาออกมากองเพื่อน

เวลาที่แบบเพื่อนคุยกันในกลุ่มมันเยอะไง

โปรโมทละครให้ด้วยนะแล้วก็มีเรื่องอื่นอีก
เขาก็เลยถามว่ารู้สึกยังไง

หนิงยังไม่ได้ดูหรอกแต่มีโอกาสเห็นบทสัมภาษณ์ของ

ที่มีคนคุณยงไปถามคุณยงทรงยศนั่นแหละ

ซึ่งคุณยงเขาเคยพูดว่ามันไม่ใช่
เขาโครงเนี่ยเอามาจากหลายที่

มันอาจจะไปถูกใจคนดูมากขึ้น

คือใจเขาใจเราถ้าสมมุติว่า

ใช่คนในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นขอแบบมีพื้นที่ส่วนตัวโอ้หนิงประดิษฐ์คำพูดเก่งมากเลยอะ
นั้นขอมีพื้นที่ส่วนตัวให้เขาบ้างนั่นเอง ชอบการวิจารณ์ระหว่างบรรทัด ของมดดำมาก นี่คือยังไงมีการโต้ตอบระหว่างบรรทัด

เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้ามาต่อช่วงหน้ากันดีกว่า
ใครที่มองหาสมาร์ทโฟนเอาเลยไหม